พาไปดูน้องมะกรูดน้องมะนาวกันหน่อยดีกว่าค่ะ

แมวเนี่ยเขาบอกว่าแบบขี้อ้อนใช่ไหมคุณผู้ชม

เจ้าของบอกว่าเลี้ยงไหวแค่สองตัวนี้

เคยเจอแมวทำแบบนี้เหมือนกันนะ

น้องโดนัทจะทำเฉพาะตอนอารมณ์ดีเท่านั้น
มีน้อยมากคุณผู้ชมแต่ดูน้องมะกรูดก่อนดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะคือเจ้าของเนี่ยนะคะก็คือคุณสมเกียรติ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเลี้ยงเจ้ามะกรูดมาสักสองปีแล้วอะค่ะ
แล้วแม่ของมะกรูดเนี่ยมันเป็นแมวจรจัด
ออกลูกทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันสองตัว
ชื่ออะไรบ้างเมื่อกี้ที่บอกเจ้ามะกรูดกับเจ้ามะนาว
มะกรูดเนี่ยเป็นตัวเมียมันนิสัยขี้อ้อนไง
วันหนึ่งเนี่ยมะกรูดก็เข้ามาคลอเคลียร์คุณสมเกียจ
พอตอนคุณสมเกียจแบบนอนแบบกึ่งนั่งกึ่งนอน
เจ้ามะกรูดมันก็เดินมาแล้วก็มาตรงพุงตรงอกอย่างนี้

ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องบอกนะ

ไม่ใช่ว่าโรสลินไปนอนอรัชพรไปนอนมันจะนวดให้

มันเลือกคนนวด จริง จริงเหรอ

ดิฉันว่าเนี่ยเพราะว่าตัวเมีย
จะ ใกล้ชิดตัวผู้ เอ้ย คน ใช่ไหมล่ะ เออ คน
ผู้ชาย เพราะฉะนั้นใครอยากเจอน้องมะกรูด
แล้วอยากรู้ว่ามะกรูดจะนวดให้หรือเปล่า
ไปได้นะคะที่ปั๊มน้ำมันอุดมบริการ
ที่ตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ทิปไม่ต้องเยอะขออาหารแมวกระสอบสองกระสอบพอ